ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับเราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอปราศาสตร์นะครับจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สามสิบ ไฟต์แพ้ ยี่สิบ ไฟต์ Fighting out of the blue corner from Surin province and his professional record thirty win and twenty losses.
Let's hear for สิงห์โพเจริญแพทย์ มาถึงทางด้านในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนะครับ
ชกมาแล้ว สี่สิบเจ็ด ไฟล์ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟล์
เสมอสองไฟล์และแพ้สิบสี่ไฟล์ครับ
ชัย
เดินทางมาถึงคู่ที่หกของรายการนะครับ
เป็นคู่สุดท้ายความมันนั้นยังไม่ท้ายสุดนะครับ

เจอกับสิงห์พอเจริญแพทย์ครับ

นักชกในมุมน้ำเงินครับ สิงห์พอเจริญแพทย์ครับนายอนิวัฒน์ศรีนุช
ในวัย ยี่สิบ ปีครับ จากชลบุรี
ลูกศิษย์ของผู้ใหญ่พิลมครับเจริญแพทย์
ส่วนทางด้านมุมแดงครับพลังรักอยุทธชัยครับนายรามลงโพคำบูล
จากอำเภอผ่าขาวจังหวัดเลยในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
อายุห่างกันหนึ่งปีสามฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่ง
จากค่ายมวยอยุทธชัย โดยคุณยุทธชัยสุโกศิ
ทางด้านพลังลักษณ์สามไฟต์หลังนี่ต้องบอกว่าชนะคะแนน อัธพลววังพรมครับ
แล้วก็มาพลาดท่าแพ้น็อกให้กับกิติศักดิ์นันทิพัฒน์ขนส่งในรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
แล้วก็ล่าสุดไปชนะคะแนนหลักชัยเจริญกรุงมวยไทย
นักชกจากมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับสำหรับทางด้านพลังลักษณ์
รูปร่างสรีระส่วนสูงต้องบอกว่าใกล้เคียงกันครับ
พลังลักษณ์นั้นดูได้เก๋าในขณะที่สิงห์นั้นดูได้สดนะครับ
ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น
มาครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ พยายามจะ กระแทกด้วยซ้ายครับ กรรมการ กรรมการกฤษดารัตนทิพย์ครับทำหน้าที่บนเวที

พยายามจะหวดด้วยแข้งขวาครับชิงเปิดเกมเดินเข้าหาเลยครับสิงห์พอเจริญแพทย์

เดี๋ยวดูลูกซ้ายหน้าตะวัดก้านคอครับ

เป็นมวยที่สร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีครับ
พลังลักษณ์โดยเฉพาะจังหวะวางซ้ายก้านคอ
สิงห์เล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้าย

เอาละครับใช้เหลี่ยมตัวช่วยพลังลักษณ์หัวทิ่มหัวตำเลยครับ
แล้วเด้งตีพลังลักษณ์มีเหลี่ยมครับบิดออกมา

แกมีเหลี่ยมวงในครับเอาละครับแข้งขวาของสิงห์
กระชากมาพลังลักษณ์ยัดด้วยซ้าย

หัวขวาตามเข้าไปครับเต็มเลยครับ

มาแล้วครับเน้นที่แข้งขวาแล้วครับสิงห์ โอ้โห
จังหวะมีซ้ายหน้า
หลังลักษณ์พยายามจะโต้ด้วยซ้ายแล้วตบด้วยหมัด
ขยับเบียดเลยครับพลังลักษณ์เอาละครับ
แข้งซ้ายของสิงห์

มากับหมัดหนึ่งสองเติมด้วยเข่าซ้าย
โอ้มาเป็นชุดเหมือนกันครับ

โอ้ย เน้นที่เป้าใหญ่ครับ
ซ้ายอ้าวแล้วครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยเข่า
สิงห์คล้องในและเด้งตี

ขวาไปเล่นงานบริเวณลำตัวของสิงห์
นี่ครับเจอลำตัวอีกแล้วครับ
ดครับทางด้านพลังลักษณ์
จิ้มซ้ายลำ ตัวแล้วคล้องในตีด้วยเข่าซ้าย โอ้ย

พลังลักษณ์พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้าย
เบียดเข้ามาสิงห์พยายามจะโต้ด้วยซ้ายหน้า
แล้วเจอหมัดขวาของพลังลักษณ์ ครับ
สิงห์พยายามจะยัดด้วยซ้ายคืนครับ
พลังลักษณ์พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ
แข้งซ้ายของสิงห์

พาท่านผู้ชมกลับมาที่มนตรีสตูดิโออีกครั้งครับ
นี่คือไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ

ทางรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรีนะครับ
ย้ำว่าฟรีนะครับทางผู้จัดรายการได้จัดให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
เป็นต้นไปที่มนตรีสตูดิโอซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ที่สตูดิโอ เก้า นะครับ

แล้วก็อย่าลืมติดตามครับต้องบอกว่านิยายคลาสสิกเลยครับสำหรับฮานิบาลอำมหิตอัจฉริยะ นะครับ
ถ่ายทอดทุกวันครับวันเสาร์และทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับทางไทยรัฐทีวี
ซึ่งจะเริ่มในวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ
ต้องบอกว่าเป็นนิยาย ฆาตกรรมครับต้องบอกว่าน่าติดตามเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นนวนิยายฆาตกรรมที่ขายดี เป็น The Best Seller แหละครับ
พยายามจะกดเสียบในครับเอาละครับกำปั้นซ้ายพลังลักษณ์ล็อกในหักมาสิงแทงด้วยซ้ายครับ
โอ้โห เอาละครับสิงห์ไม่หนีเลยครับพยายามจะเล่นงานรุ่นพี่ด้วยเข่า
ล็อกในแล้วพยายามจะเด้งพลังลักษณ์เสียบด้วยเข่าขวา
ชิงจังหวะได้ดีครับพลังลักษณ์ วงในพลังลักษณ์แกแทงยัดแต่ละดอกครับ
หลวงลำตัวด้วยซ้ายไหล่แขนยัดด้วยขวาครับ
สิงห์พยายามจะตีคืนโอ้พลังลักษณ์เสียบ โอ้โหดูครับ
สิงห์นั้นอาศัยลูกขยันในขณะที่พลังพลังลักษณ์นั้นได้ลูกจ่าแจ้งเนื้อๆครับ
ใบหน้า วงในเด้งด้วยเข่าซ้ายเลยครับพลังลักษณ์
พลังลักษณ์ล้วงลำตัว นี่ครับแม่เสียบขวาตรงครับกระซวกเข้าไป
ซ้ายตัดลำตัวอีกแล้วครับสิงคล้องในแทงซ้าย
พลังลักษณ์คืนยัดอีกที
สิงห์ก็ได้เหมือนกันครับในจังหวะสุดท้าย
พลังลักษณ์เบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวก่อนครับ
สิงห์วางซ้ายวืดโอ้ยเจอหมัดขวา
หน้าสะบัดไปเลยครับแต่ไม่ลงครับสิงห์
กรรมการพยายามจะแยกทั้งคู่ออกมา
พลังลักษณ์ล้วงลำตัวยัดด้วยขวายัดด้วยขวาอีกทีครับ
โอ้โหดูครับกระทุ้งเน้นความขยันครับ

พยายามจะกดมาตีเลยครับ พลังลักษณ์
สิงห์วางแข้งซ้ายพลังลักษณ์ตบด้วยหมัดขวา

เบียดมาเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดซ้ายแล้วล็อกใน
โอ้ต่อยกับพลังลักษณ์นี่ถอดใจไม่ได้ครับแกขยันครับ
เมื่อสักครู่กำปั้นซ้ายตรงครับหน้าสะบัดเลยครับ
โอ้สิงห์พยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับ
เอาละครับล็อกในจังหวะล็อกในของสิงห์
สิงห์เสียบซ้ายเสียบขวา
พลังลักษณ์คืนไม่ได้ครับช้าไปครับชุดนี้
เหมือนจะมีแผลแตกหรือเปล่าครับพลังลักษณ์บริเวณดั้งจมูก
เอาละครับได้แผลได้เลือดเลยครับโอ้ยศอกขวา
สิงห์พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วครับพอเปิดแผลแตกของรุ่นพี่ได้

ครับซ้ายหน้าพลังลักษณ์หัวด้วยแข้งซ้าย
ขวาในได้ ตีไม่ได้ครับ
อือหือ แล้วสิงห์แกก็ไม่ถอยครับดูครับเดินเบียด
ดึงแล้วคืนหวดด้วยซ้ายหลุดไปพลังลักษณ์หาจังหวะ
โอ้ดูครับซ้ายโอ้แล้วประสานแข้งครับ
เบาไม่รู้ครับออกไปเรื่อยวางซ้ายสวย
พลังลักษณ์พยายามจะสวนด้วยแข้งแต่เจอเข่า
โอ้ทำได้ดีครับสิงห์
เริ่มช้าลงเห็นได้ชัดเลยครับหมดยกที่สองครับ

มวยไทยไฟเตอร์ พาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อนี่ครับ
บาดแผลบริเวณดั้งจมูกทางด้านซ้ายของพลังลักษณ์อยุทธชัยครับ
ของฝากจากสิงห์พอเจริญแพทย์แล้วครับ
ฟันด้วยศอกขวานี่ถึงกับแตกเลยครับ
นี่ครับพยายามจะไล่แขนสู้ครับล้วงลำตัวเน้นที่เป้าใหญ่ครับพลังลักษณ์
แต่ทางด้านสิงห์นี่โดนแล้วไม่มีอาการครับ
เสียบขวาครับยัดเข้าไปอีกที
โอ้โหดูครับ จังหวะโดนต่อโดน
ต้องยอมรับในเรื่องหัวจิตหัวใจของสิงห์เลยครับ

เอาละครับกองเชียร์ต้องบอกว่ามีทั้งสองฝั่งแล้วครับ

นาทีที่เหลือของยกสุดท้ายครับ
แข้งซ้ายแม่เตะสูงไปครับหลุดครับ

ถีบเอาละครับไม่มีใครหนีใครครับ จังหวะวางแข้งซ้ายของสิงห์เจอหมัดขวาของ
พลังลักษณ์อ้าวแล้วครับจังหวะสวนศอก อ้าวบิดมากระชากครับวางแข้งซ้าย
พลังลักษณ์คืนด้วยกำปั้นครับ โอ้มันจริงๆครับ เดือดจริงๆ
พลังลักษณ์เบียดเข้ามาสิงห์ก็ไม่หนี เอาละครับ นี่พยายามจะซ้ายยัดลำตัวครับ
เติมด้วยแข้งครับเกี่ยวซิงคืน ล็อกในได้ครับพลังลักษณ์ โอ้แต่ดูครับวงใน
คว้าได้แต่ไม่ตีครับ โอ้ตีไม่ถนัดครับ อ่าขยับมาวางซ้ายสวยครับ
สิงห์พลังลักษณ์เบียดเข้ามา ก่อนในเสียบด้วยซ้าย สิงห์ล็อกใน
โอ้โห คู่ขี้สูสีเหลือเกินครับบีบหัวใจอีกแล้วครับขยับเข้ามา
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับสิงห์พลังลักษณ์ โอ้โหนี่ครับ
แข้งก่อนนะครับแต่พลังลักษณ์ก็พยายามจะเอาคืนด้วยกำปั้นแล้วเติมด้วยวงใน
พลังลักษณ์เบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายของสิงห์สิงห์พยายามตัดล่างพลังลักษณ์
ดันก็เชือกโอ้ยแล้วเสียบด้วยซ้าย แต่ลูกถี่ลูกขยันครับ โอ้โห
เดี๋ยวครับของของใครครับ ฟันยางของใครครับ โอ้
ฟันยาง ฟันยางของโอ้ฟันยางของสิงห์ครับ โอ้เดี๋ยวครับ
เป็นฟันยางของสิงห์พอเจริญแพทย์ครับจังหวะฟัดกันที่วงในครับ

กระชากมาหักสิงห์แม่พยายามจะเบียดครับโอ้ย
ลูกนี้ต้องขอบคุณกรรมการแล้วครับแม่ ต้องชื่นชมการทำหน้าที่ของกรรมการ
โอ้ยวางซ้ายสวยครับสิงห์วางขวาสวย
พลังลักษณ์เบียดเข้ามาเจอซ้ายพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วล็อกใน
ล็อกในจังหวะไล่แขนเจอเขาขวาของสิงห์
แม่แต่ลูกขยันครับธนสิงห์ไม่เป็นรองครับ
ขยับมาฮุกขวาเอาเลยครับซัดด้วยแข้งซ้ายคืน
พลังลักษณ์เดินเบียด วางด้วยซ้ายเก็บได้ครับพลังลักษณ์
โอ้พยายามจะคล้องในอาครับพลังลักษณ์เด้งตี
โอ้โหคู่ขี้สูสีจริงครับ
พลังลักษณ์พยายามจะเบียดเข้ามา สิงห์สวนด้วยแข้งซ้าย
พลังลักษณ์เล่นงานบริเวณลำตัวแล้วล็อกในตี
มาครับ ไม่ถอยครับโอ้โหสิงห์มีแข้งซ้ายครับ
ถีบยัดเข้ามา ตบด้วยฮุกขวาครับพลังลักษณ์
เอาครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยกำปั้นแล้วยัดด้วยเข่าขวาครับสิงห์
โอ้โหมันจริงครับ เอาละครับอยู่ในช่วงปลายยก

ซ้ายหลุดครับโอ้แล้วสิงห์ก็เด้งตีเอาคือเอา
พลังลักษณ์กดมา ยัดด้วยซ้ายครับ
เอาละครับพลังลักษณ์เบียดมา
โอ้โห
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ตอนนี้ในช่วงปลายยกครับอย่าพลาดครับ
และครบสามยกเรียบร้อยครับสำหรับคู่ปิดท้ายของ
รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ในสัปดาห์นี้
โอ้ ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงครับ
มันจนถึงคู่สุดท้ายตอนนี้ต้องบอกว่าตลอดห้าคู่ที่ผ่านมา

ทางด้านสิงห์และกระชากหักมาตีตามด้วยขวา
ครับหุบซ้ายหลักก็จิ้มด้วยซ้ายคืน
ซ้ายอีกทีครับโอ้มันมันแบบนี้ไปบนเวทีครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

พลังรักอยุทธชัย
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเรานะครับ
สำหรับวันนี้ผมและพี่ท็อปหมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้แล้ว
ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ